มาดูคู่รักคู่หวานคู่นี้กันหน่อยนะคะสำหรับหมากแล้วก็คิมเบอร์รี่นั่นเองค่ะ
เวลาเราเห็นเขาไปท่องเที่ยวเนี่ยก็จะได้เห็นรูปภาพสวยหวานคู่กันมาตลอด
แต่มาคราวนี้เข้ามาเป็นคลิปวีดีโอเลยคุณผู้ชมค่ะเขาไปเที่ยวกันแบบว่าดูเป็นแบบเป็นธรรมชาติ
ดูแบบมีเราและเรามีกันสองคนนะคะแฟนเนี่ยเข้าใจกันไปแล้วค่ะว่าเฮ้ยนี่แหละ
น่าจะเป็นการถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะเพราะว่าคอมเมนต์เนี่ยค่อนข้างเยอะไปในทิศทางนั้นเลยนะคะ
ล่าสุดเจอหมากปรินในงานอีเวนต์เขาออกตัวเลยค่ะว่าคลิปวิดีโอที่แฟนเห็นเนี่ย
ถ่ายกันเล่นเท่านั้นเองค่ะเพราะว่ามีเพื่อนเป็นช่างภาพแล้วถ้าถามว่าจะใช้วิดีโอนี้ในงานแต่งงานเลยหรือเปล่า
เจ้าตัวบอกว่าของจริงขอจัดเต็มกว่านี้แน่นอนค่ะแล้วก็บอกเลยว่ามีการคุยคุยกันแล้วเหมือนกันนะ
แพลนข่าวดีกว่านั้นพอสมควรแล้วแต่ก็ขอทำงานเก็บเงินให้มันมั่นคงอีกนิด

ผมว่าของจริงน่าจะดีกว่านี้นะ โอ้ยอันนี้อันนี้

เซิร์ฟครับของจริงน่าจะยิ่งกว่านี้
มันใกล้หรือยังเหรอก็คิดทุกวันเลยครับผม
คิดจะแต่งงานคิดจะแต่งงาน ก็คิดอย่าง
นั่นแหละนั่นแหละ บางทีเราก็ปรึกษากันบ้างครับใช่ใช่
คือมีการเตรียมก่อนไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้ขออย่างเป็นทางการ

เจ้าบ่าวกี่ชุด ยัง
ยังไม่ขนาดนั้นยังไม่ขนาดนั้นยังไม่ขนาดนั้น
เราเราแค่คุยกันถึง ยังไม่แบบเออแต่คุยกันคุยกัน
ผมรอรับอีเวนต์เก็บเงินก่อนครับผมให้มันมากกว่านี้
แล้วก็ให้มันดูมั่นคงกว่านี้หน่อยนะก็ก็
คนนี้แหละ ปีไหน
พอยได้ยินไหมก็เขานี่แหละเอาเป็นว่าผู้จัดผู้จ้างต่างนะคะ
ถ้าอยากจะเห็นข่าวดีก็จ้างหมากปรินจ้างคิมเบอร์รี่กันเยอะแล้วกันนะคะ
น้องจะได้มีเงินไปขอสาวแต่งนะจ๊ะ
เออก็ต้องรอลุ้นข่าวดีกันต่อไปอีกสักนิดนึงดิฉันเชื่อว่าไม่นานเกินรอแน่นอนนะคะ
แหมช่วงนี้หนุ่มหมากหล่อขึ้นเยอะเลยหนุ่ม